ผู้หญิงสองคนนะครับเมื่อต้นปีเนี่ยเคยมีคนจะบุกมางัดบ้านทีนึงมาเจอก่อน
จ้อนเลยไม่ใส่อะไรเลยนะครับเข้ามาถึงเนี่ยมาเดินด้อมด้อม
มองอยู่ที่จุดหลังบ้านนะฮะแล้วสักพักนึงเนี่ยนะฮะไปนั่งไปนั่ง
แล้วก็ช่วงเดินไปเดินมาด้วยฮะคือไปถอนไปถอนเส้นขนที่
วัยวเพศอะขนเพชรอะแล้วก็ไปโปรยทิ้งเอาไว้ตรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยว
อีกพักนึง เดินไปที่ประตูบ้านเขา นะไปช่วยตัวเอง ไปสำเร็จ
ความไคร้ แล้วมีคราบเนี่ยเปลือเปื้อนสกปรกเนี่ยอยู่ที่ประตูบ้านด้วย
คือเนี่ยเป็นภาพของคืนวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าของ
บ้านเนี่ยเป็นคุณแม่กับลูกสาวเนี่ย บอกได้ยินเสียงแล้วเสียง
กุ๊กกักกุ๊กกักผิดปกติแต่ยังไม่กล้าออกมาดูนะฮะก็โชคดีแล้ว
ที่ไม่ออกมานะฮะรอจนเช้าพอเช้าเนี่ยออกมาดูเนี่ย เห็นความ
ผิดปกติเลยนะครับเพราะว่าที่จุดที่เป็นต้นกระบองเพชรที่
ลูกสาวปลูกเอาไว้เนี่ย มันมีลักษณะเส้นขนแปลกๆติดอยู่ ตาม
ต้นไม้เต็มเลย ไปดูใกล้ใกล้โอ้โหมันแหม่มันเป็นลักษณะขนเพชรอะ
เลยต้องไปเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดดูแล้วนะครับก็พบว่าผู้
ชายคนนี้เดินแก้ผ้าเข้ามาเลยนะครับทุกผู้ชมครับเดินล่อน
จ้อนอยู่แถวเนี่ยฮะประตูหลังบ้านเนี่ยครับเป็นหลักฐานที่เอาไปแจ้งตำรวจสพ
เมืองระยองแล้วนะครับที่สำคัญก็คือที่ประตูบ้านเนี่ยตรง
จุดนั้นมันมีคราบเปลือเปื้อนของคราบอสุจิติดอยู่ด้วย

กวาดบ้านเสร็จมาลดน้ำต้นไม้ลูกก็ปลูกกระบองเพชรไว้ เราก็มาดู ใส่แว่น
ดู ดู เอ๊ะทำไมขนผิดปกติ เอ๊ะ ถ้าเป็นแมวอะมัน
ก็ต้องหล่นต้องอะไรมั่งใช่ไหมก็เลยโทรบอกลูกว่าเออ
ก็เหมือนคนที่มันไม่ใช่ข้างบนแน่
ก็เก็บให้ตำรวจไปเลยค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนโรคจิตธรรมดานะฮะ

เขาบอกว่าทำให้เขาเนี่ยกลัวเหลือเกินนะฮะ
บ้านอยู่ที่ตำบลนาตาขวัญอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ก็เลยอยากฝากให้เราเป็นสื่อกลางไปยังเจ้าหน้าที่ว่าให้ช่วยหน่อย
คือมีกล้องวงจรปิดแล้วก็มันก็คือเอาไว้ดูเป็นหลักฐานอะ นะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนเข้ามาจะงัดบ้านเมื่อ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยจะเข้ามาขโมยทรัพย์สินตื่นมาเจอคนร้ายมันวิ่งหนีไป
ก็ไปแจ้งความมาแล้วล่ะนะเบาะแสยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้แล้วตอนนี้ติดแปดตัว
แต่พอเจอภาพนี้เข้าไปนะฮะเมื่อสองคืนก่อนที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวจะติดเพิ่มอีกเดี๋ยวต้องติดเพิ่มอีกสักสามตัว
เอาให้รอบบ้านกว่านี้จะได้เห็นว่าเวลามันมาเนี่ยมาทางไหน
แล้วบอกเพื่อนแล้วเพื่อนเขามีสุนัขขายสั่งสุนัขดุจากเพื่อนเอาไว้สองตัว
เดี๋ยวจะเอามาปล่อยที่บ้านอันนี้คือต้องต้องช่วยตัวเองไปก่อน
ทุกวิถีทางต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะ
ก็เลยฝากพี่ตำรวจว่าช่วยไปดูให้หน่อยเพราะว่ามันน่ากลัวเหลือเกินนะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาก็มาช่วยกันดูแลแล้วนะฮะ ค่ะ
ทั้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อนบ้านนะ ตำรวจ ก็มากันนะ
ช่วยดูแลความปลอดภัยให้ตลอดทั้งคืนจนสบายใจได้ในระดับหนึ่ง
แต่มันทุกคืนอะใช่ไหม จะอยู่กันยังไง ใช่ค่ะ
บอกว่าคดีนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยเชื่อว่าคนร้าย
ก็คงจะเป็นคนในระแวกนั่นแหละ
แต่เอากล้องวงจรปิดไปถามชาวบ้านในพื้นที่แล้ว

คือมันอาจจะเป็นคนแถวนี้ที่เคยเข้าออก

แต่ไม่ใช่คนในพื้นที่หมู่บ้านเดี๋ยวจะพยายามตามหาตัวแล้วก็เอามาดำเนินคดี ค่ะ
แต่เอามาให้เห็นเนี่ยโอ้โห นะน่ากลัวจริงนะ
ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะเจ้าของบ้านเขาไม่รู้จะอยู่กันยังไงค่ะ